จริงแล้วเนี่ยสโมสรเขาไม่ได้ซีเรียสอะไร
ก็ทำไปนะครับว่ามาดามแป้งก็ชื่นชมผลงานพี่ซิโก้และด้วยความ
สนิทสนมกันก็อยากให้สร้างทีมระยะยาวแล้ว

ดังนั้นก็น่าจะเป็นขวัญใจของทีมสิ่งเจ้าท่าต่อไป
ใจแฟนบอลด้วยตอนนี้คุมไปแล้วประมาณสองสัปดาห์กับสี่เกม
ใช่ครับ สี่ เกม สี่ แต้ม
ก็ลองวิเคราะห์ผลงานกันหน่อยเพราะว่าจริงแล้วเนี่ย
ถ้าตามเป้าหมายเจอทีมใหญ่สองทีมผล งานแบบนี้ผมถือว่าทำได้ ตามเป้า ค่ะ ก็โอ เคนะ
แต่ว่าระยะยาวหลังจากนี้จะทำมันยังไงต่อ
อันนี้น่าสนใจว่าท่าเรือนั้นมีเป้าหมายอย่างไร
ในการเล่นในลีกแล้วก็ฟุตบอลถ้วยนะครับหวัง
ผลงานของพี่ซิโก้นะครับมารับงาน วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับ แล้วก็มีเวลา หนึ่งวัน
ที่เราไปด้วยกันจำได้ใช่ไหมครับ

ภาพที่เห็นก็คือเกมที่แพ้แบงคอกนะครับยันได้ประมาณสัก
สิบนาที มาโดนนาทีที่แปดสิบสอง ประมาณนั้น

แล้วก็โดนพอโดนแล้วก็ไหลเลย๓ลูก
ในช่วงสิบห้านาทีสุดท้ายนะครับ

เกมแรกของพิซิโก้แพ้แบงคอกศูนย์ต่อสามจากนั้น
บุกเสมอราชนาวีนำก่อน สองศูนย์ แต่ไม่ชนะ
แล้วก็มาชนะไทยฮอนด้านะครับในการเล่นที่แพสเตเดียมบ้านของตัวเอง สามต่อหนึ่ง
แล้วเกมที่สี่เมื่อวานนี้นะครับ
ซึ่งถ้าหากเทียบจากผลงานการเก็บได้สี่คะแนน
เมื่อประเมินแล้วก็ไม่เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงด้านผลงานนะคะ
ก็คือหลายคนก็มองค่ะว่าถ้าเกิดว่ายังเป็นจเด็ดมีลาบทำอยู่
ก็น่าจะได้คะแนนประมาณนี้แหละจากการเจอสี่ทีมนี้
ซึ่งปัจจัยส่วนหนึ่งก็อยู่ที่ระยะเวลาที่เข้ามาทำทีมด้วย

ครับ อันนี้เป็นปัจจัยโดยรวมนะครับ เราไม่ได้วิเคราะห์กันเองนะครับ
แต่ว่าปัจจัยในการเสริมทัพก็เป็นอีกปัจจัยนะครับ
ที่พี่ซิโก้นั้นเข้ามาในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะเลขที่
ซึ่งตัวผู้เล่นบางส่วนก็เสริมเข้ามาก่อนหน้านี้แล้ว
ทำให้ผู้เล่นแกนหลักก็ยังเป็นผู้เล่นชุดเดิม
แล้วก็พี่ซิโก้ก็ใช้ความคุ้นเคยกับเด็กที่เคยปั้นสมัยทีมชาติตั้งแต่ยุคซีเกม
พวกนิติพงศ์เสรานนท์หรือว่าประกอบเปรมพักนะครับ
แล้วเดี๋ยวก็รออีกหนึ่งคนก็คือพินโยพินิษฐ์ที่กำลังพักฟื้นจากการบาดเจ็บ
พวกนี้จะเป็นแกนหลักของพี่ซิโก้ในช่วงหลัง
ซึ่ง สี่ นัดที่ผ่านมานะคะพี่ซิโก้ก็ยึดระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เป็นแกนหลัก
มีอยู่หนึ่งเกมนะคะก็คือเกมที่เจอกับราชนาวีใช้ระบบ
ก็เป็นสองแท็กติกที่พี่โก้ใช้บ่อยนะคะในตอนที่คุมทีมชาติไทย
ซึ่งก็เลือกใช้รัตนัยส่องแสงจันทร์นะคะเป็นผู้รักษาประตูหลังจากหายอาการบาดเจ็บ
ก็เริ่มตั้งแต่แมทที่เสมอกับราชนาวี สองสอง
หลังสี่คนนี้ก็มีเซ็นเตอร์ที่ใช้งานสองเกมแรก
พื้นแบ็คขวาสามนัดหลังใช้ปันปันพันพงศ์ปิ่นกอง ครับ
กองการตัวรับเนี่ยก็มีศิวกรนะครับจากครูประสาทซึ่งก็
เป็นเด็กที่พี่ซิโก้นั้นเคยร่วมงานมาสมัยทีมชาตินะครับชุดซี
เกมแล้วก็มีอิทธิพลภูมิทรัพย์นะครับที่โอ้กลับมาครั้งนี้
ดูไว้เลยเลขสามไปแล้วแต่ก็วิ่งสู้ฟัดเลยแล้วก็มี
อดีศรแดงเรืองนะครับเป็นตัวสอดแทรกด้วยสลับกันแล้วก็
มีเซโกโซเรสรวมถึงเกกินากาซาโตะนะครับ
ผู้เล่นต่างชาติที่ยืนพื้นตำแหน่งกองกลางตัวลุกบวก
กับประกอบเปรมพักนะครับก็จะสลับหมุนเวียนกับยุค
ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับกองหน้า สองนัดแรกนะครับ ค่ะ
ซิโก้เข้ามาใช้โชซิมานะครับก็มีปัญหาในการจบ
สกอร์ทำให้สองเกมล่าสุดที่ชนะไทยฮอนด้าแล้วก็แพ้
บุรีรำเนี่ยพี่ซิโก้เลือกใช้ทางอันดริยาดาลู
เดโรวิชนะครับซึ่งก็จะช่วยแก้ปัญหาในการจบสกอร์ได้
ดีเพราะว่าเขาก็ทำประตูได้ในเกมชนะไทยฮอนด้า
ด้วยใช่ส่วนเรื่องที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนก็คือ
เรื่องของแฟนบอลที่เข้ามาชมเกมในสนามนะคะเพราะว่าต้อง
แต่เกมแรกที่พี่โก้เข้ามาคุมทีมก็คือเกมที่เปิดบ้าน
เจอกับแบงคอกมีคนเข้ามาชมเกมการแข่งขันนัดนั้นถึง หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน
ซึ่งถือเป็นสถิติมากที่สุดอันดับที่สามในยุคของการบริหารทีมของมาดามแป้งหรือว่าคุณนวลพันธ์ล่ำซำด้วย
ซึ่งปกติแล้วยอดเฉลี่ยการชมเกมของแฟนบอลการท่าเรือที่เข้ามาชมนะคะ
ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ต้นๆค่ะ
หลังจากนั้นก็จะเล่นในบ้านนะคะเจอกับเชียงรายแล้วก็บุกไปเยือนบางกอกกลาส
หลังจากนั้นก็ค่อยพักสี่เกมก็ถือว่าเป็นเกมหนักอยู่เหมือนกันนะ
กลับมารับงานสโมสรอีกครั้งก็คงไม่ใช่งานง่ายแต่ก็ได้ศึกษาผู้เล่นนะครับทีมชาติ
ถ้าวันหนึ่งได้กลับมาคุมทีมชาติอีกครั้งหนึ่งก็จะได้มีการบ้านต่อเนื่องในการทำนะครับ
ก็มีโอกาสพูดกับพี่ซิโก้นะครับในการสัมภาษณ์นะครับผ่านทางโทรศัพ
เพราะว่าในตอนนี้พี่ซิโก้ก็คุมทีมซ้อมอยู่ กำลังซ้อมอยู่
ไปติดตามบางช่วงบางตอนกันนะครับก็มีการสัมภาษณ์พี่ซิโก้ถึงประเด็นนี้แหละครับ
จากเกมเมื่อวานนี้ครับ หลายทีมก็ข้องใจกับการทำหน้าที่ครับผม
ผู้ตัดสินประตูที่เสียให้กับบุรีรัมย์อะพี่พี่ข้องใจ เรื่องของการทำหน้าที่ผู้ตัดสินไหมครับ จริงๆเกมฟุตบอลเมื่อวานก็สนุกนะนะ แต่พี่คิดว่า แฟนบอลก็คงเห็นนะนะว่ามันขึ้นอยู่กับดุลพินิจอะแต่แต่แต่ถามว่าการเช็ค line offside หรือล้ำหน้าเนี่ยนะครับ ครับ
มันมันค่อนข้างที่จะ ผิดพลาดค่อนข้างเยอะนะครับแต่พี่ก็คิดว่ากรรมการก็คงจะจะไม่ได้ตั้งใจนะเพราะว่า พี่ก็ มองว่าวันนี้เนี่ยเราทำฟุตบอลเนี่ยนะครับเราเราบอกนักฟุตบอลห้ามห้ามแตะต้องกรรมการ ครับ
แล้วก็ให้เกียรติกรรมการผู้ตัดสินนะครับเนาะ ฉะนั้นพี่ว่าเราก็ต้องพัฒนาไปด้วยกัน
นะครับเมื่อเมื่อเมื่อผิดพลาดไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ
แต่ถามว่าเรามาเล่นกับบุรีรำเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่งานง่ายของเราอยู่แล้ว
แต่เพียงแต่ว่าเราต้องการหนึ่งแต้ม แต่เราไม่ได้หนึ่งแต้มออกไปนะครับ
ก็ก็มองเกมหน้าต่อไปแค่นั้นเองนะครับ เข้ามาคุมทีมท่าเรือ
เกือบเกือบสองอาทิตย์แล้วครับ ประเมินผลงาน สี่ นัดที่ผ่านมายังไงบ้างครับ
เก็บได้สี่แต้มแล้วครับ เอ่อคือที่ที่เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ
เพราะว่าการเข้ามารับรับในช่วงที่มันเปิดฤดูการอยู่เนี่ย
เราไม่ได้เราไม่ได้ทำร่างกายแล้วเราไม่ได้มีโปรแกรม pre-season
แล้วเข้ามา แล้วก็เข้ามาในช่วงที่ที่มันเป็นเกมที่ต่อเนื่องกัน ครับ
แบบถี่ก็คือเสาร์อาทิตย์พุธเสาร์อาทิตย์พุธเนี่ยนะ
แล้วเราใช้เกมการแข่งขันเป็นการทดลองแท็กติกแล้วทดลองผู้เล่นที่มีอยู่ในสโมสร
แล้วพี่เข้ามาในช่วงที่นักฟุตบอลที่อยู่ในสโมสร เต็มเต็มโควต้า
ไม่สามารถที่จะซื้อตัวทั้ง นักเตะในประเทศและต่างประเทศต่างชาติได้ อืมครับ
ซึ่งเราเราก็บอกน้องๆทุกคนว่าเราจะใช้นักเตะที่มีอยู่
แล้วก็เอาแท็กติกเข้าไปใช้แล้วก็ใช้การเรียนรู้ตรงนี้นะครับ
ทำงานไปเราเพราะว่า เราต้องการ บอกน้องๆว่าถ้าทุกคนเข้าใจแท็กติก
ทุกสโมสรก็คงไม่หนีกันมาก นอกจากว่าทีมที่เขามีความพร้อมทั้งนักเตะ
ในประเทศและต่างประเทศอย่างทีมใหญ่ๆอย่างเช่นบุรีรัมย์เมืองทอง
บียูเชียงรายอะไรพวกเนี้ยนะครับ ซึ่งซึ่งเขามีนักเตะคุณภาพครับแก้ว
ไม่ว่าจะเป็นตัวตัวจริงตัวสำรอง เขาสามารถทดแทนกันได้หมด
แต่พี่โก้ต้องใช้เกมที่ที่มีอยู่เนี่ยในการทดลองตัวผู้เล่น
เพราะเรายังอยู่ในกลางตารางนะครับ
จากข่าวนะครับพี่ก็มีข่าวกับนักเตะหลายคน
มันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับ แล้ว พี่ว่าต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนมากกว่ามั้ง
ก็คงเห็นว่าพี่โก้มาทำท่าเรือ ก็คงอยากจะนำเสนอ
ว่านักเตะเหล่านี้ก็คงจะอยากมาเล่นกับพี่โก้นะครับแต่จริงแล้วเนี่ย
มันขึ้นอยู่กับการติดต่อระหว่างสโมสรกับสโมสรมากกว่านะครับ แต่ในอนาคตก็ไม่แน่นะครับผม
ในช่วงที่เข้ามาคุมทีมครับ เห็นเปรยๆว่าจะมีการพูดคุยกับนักเตะที่มีอยู่ในทีม
ทัศนคติว่าใครอยากเล่นต้องเล่นเต็มที่ใครไม่พร้อมที่จะเล่นก็ออกไป
ตรงนี้เปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับสองอาทิตย์ที่ผ่านมาครับผม
แล้วมันก็จะ การเขาเรียกว่าขาดการแข่งขันกัน เพราะว่านักเตะตัว ที่แบบไม่ได้มีโอกาสได้ลงสนาม
ก็จะขาดแรงจูงใจ ที่ก็พยายามลดให้เหลือประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด คน
เพื่อที่จะให้มีการเหมือนกับเวลาลงลงทีมซ้อมกันสิบเอ็ด สิบเอ็ดเนี่ยให้อย่างน้อยให้มีเหลือสักสองสามคน standby
แต่ถ้าเหลือเป็นสิบกว่าคนเนี่ยเท่ากับอีกทีมหนึ่งเลยเนี่ยมันจะเยอะเกินไป
พี่ก็เลยให้นโยบายว่าถ้ามีคนไหน อยากจะ ไป อยู่สโมสรที่ได้ลงเล่นหรือมีโอกาส

แล้วก็ทุกคนจะได้ไม่ไม่ไม่ต้องมานั่ง เหมือนกับ รอโอกาส
แต่ก็ท่าเรือเองก็เหมือนกับพี่ตั้งเองก็ใจดีแล้วก็ดูแลทุกคนอย่างอย่างดีอยู่แล้ว
นะครับ นักเตะส่วนใหญ่ที่ไม่ได้รับโอกาสเราก็เปิดโอกาสให้สโมสรไหนที่สนใจ
แล้วก็เราก็มีพันธมิตรหลายทีมนะครับที่ที่มาขอยืมนักเตะเราไป
เราก็เหมือนกับให้น้องได้ไปขยับแข้งขยับขา
แล้วก็เหมือนกับ บางสโมสรเราก็แชร์เงินเดือนกันบ้างนะครับ
สโมสรไหนไม่พร้อมที่จะจ่ายเงินเดือน เราก็ยินดีจ่ายกันคนละครึ่งอะไรประมาณเนี้ย
ก็คือเราแทบจะไม่ได้ขายใครออกไปเลยนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะให้ยืม ให้น้องๆได้ไปแล่นโลดแล่นในในในเวที ลีกต่าง ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทีหนึ่งทีสองนะครับ
ก็อย่างที่เห็นนะครับก็ทุกคนก็ด้วยความสมัครใจครับไม่ได้ไม่ได้มีใครตัดใครออกนะครับ
อาทิตย์นี้เป็นเกมที่บุกไปเยือนอุบลนะครับ

แล้วจากหลังจากนั้นก็น่าจะพักประมาณ ยี่สิบ กว่าวัน

ช่วง ยี่สิบ กว่าวันเนี้ย ส่วนตัวจะมีการปรับ
หรือว่าเพิ่มเติมแท็กติกยังไงกับกับกับทีมชุดปัจจุบันนะครับ ก็คงจะเข้าแคมป์นะครับ
ก็ก็กำลังดูว่าจะไปเข้าแคมป์ที่ไหนยังไงนะครับ ก็เพื่อที่จะได้เพิ่มความสัมพันธ์ในการฝึกซ้อมแท็กติก
แล้วก็เพิ่มความสัมพันธ์ในการเล่นนะถามว่าวันนี้เนี่ย
เราเล่นมาสี่เกมแล้วมีข้อดีข้อด้อยที่จะต้องปรับปรุงแก้ไข
แต่อย่างน้อยแมทที่เราเจอกับบุรีรัมย์เราสามารถต่อกรกับบุรีรัมย์ได้ เก้าสิบ นาที
โดยเสียลูกเดียว ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่ง
ฉะนั้นเราคิดว่า เราพยายามที่จะทำทีมของเราให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับ
ไม่ว่าทีมไหนที่มาเจอเราทั้งในบ้านนอกบ้านก็จะเป็นงานยากของคู่ต่อสู้
เราต้องการอยากแสดงเขาเรียกว่า จัดเวลิตในการเล่น
แล้วก็ทุ่มเทจนถึง เก้าสิบ นาที เพราะว่าสไตล์พี่โก้เองก็
เน้นให้เด็กนักเตะเล่นฟุตบอลด้วยด้วยเล่นฟุตบอลจริงๆนะครับ
ก็คือนะถ้าแพ้ก็แพ้ด้วยแท็กติกวิธีการเล่นถ้าชนะ
เราจะเล่นฟุตบอลกันอย่างเดียวนะครับ ครับนับรวมเกมอุบล
ในส่วนตัวครับวางเป้าหมาย อันดับเท่าไหร่ครับสำหรับ
การท่าเรือครับ พี่แป้งตั้งใจว่าให้อยู่รอดในไทย
แลนด์ลีกนะครับ นะส่วนพี่โก้เองก็ บอกน้องๆว่าถ้า ครับ
เป็นไปได้ก็ให้เป็นเลขตัวเดียวนะครับนะ หนึ่งในเก้าหนึ่งในสิบนะฮะ
อยู่ในนี้นะครับก็ เราก็แต่ที่นั้นมันก็ไม่ได้หนีกันมากนะครับ
นะมันมีขึ้นมีลงได้สวิงได้ฉะนั้นเราก็จะสู้นัดต่อนัดเกมต่อเกมนะครับ
แต่เราก็จะเล่นให้ประทับใจแฟน เห็นได้ว่าเราวันนี้นะครับ
มาไม่ว่าจะเล่นในบ้านเองนะครับ เราก็เล่นให้สนุก entertain นะครับ
นอกบ้านเราก็เราก็บอกว่าเราสู้ทุกทีมนะครับแล้วเราก็ไม่ได้กลัวใครนะครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้เสียงพี่โก้นะคะเพิ่งผ่านไปสองสัปดาห์ต้องดูกันยาวๆแล้วกันนะคะการคุมทีม